โอ้โหบนล็อกนี่เจียวจ้าว นะยังเถียงกันไม่จบเลยเอ้า เจียวจ้าวเลย
ไหนขอดูคะแนนอีกทีสิว่าคุยแล้วนี่เป็นยังไง
ครับผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สองนะครับ
อาจารย์นรงค์รวมจิต อาจารย์ชุมพลอินทยศมีให้ฝ่ายแดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบแปด
ส่วนอาจารย์วรสักพักดีคำความเห็นไม่เหมือนกัน
ให้ฝ่ายน้ำเงิน สี่สิบเก้า แดง สี่สิบแปด ครับ
ไม่เอกฉันคู่นี้สองต่อหนึ่งเสียง
ผมเชื่อ ว่าเดี๋ยว เดี๋ยว ฝ่ายแดงสกัด เพชรเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ

เป็นคู่รองของรายการครับระหว่างสกัดเพชร
ระหว่างเอกวีเจอกับจรวดศึกครับ
ท่านผู้ชมครับไปที่ผลการให้คะแนนเมื่อสักครู่ก่อนนะ
ยอดวิชาสุจีบะหมี่เกี้ยวนะครับ

ไม่เอกฉันท์ อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่เอกฉันท์นะครับ ไม่เอกฉันท์แต่น้ำเงินเนี่ยแม่ในยกสุดท้ายมันต้องวิเคราะห์กันหน่อยนะพี่ปะ
คือมาดูตามมวยสี่ยกมันก็โอเคมันก็ไม่ถึงห่างไกลมากมาย
แต่ยกห้านี่ไปไปตั้งรับเอง ไปรับเองนะไม่โต้ไง ท่านผู้ชม
นี่เป็นรองคู่เอกนะครับในศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันเอกวี
หรือว่าหารศึกเล็กมกรุงเทพธนบุรี
จรวดศึกกกรรมนาศหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เท่ากันพี่ป่า

นี่จรวดศึก
ปอนด์แต่ว่าดูจากรูปร่างโครงสร้างแล้วโอ้โหมันสูงใหญ่ดีเหลือเกิน
มันจะพูดป๊าดเหมือนจรวดหรือว่าใหญ่กว่ากรรมการ
ผู้นี้พูดถึงการผ่านมวยและฝ่ายแดงนี่จะได้เปรียบ

เหมาะสมนะน้ำเงินได้ใหญ่หน่อย

สองสามคู่ติดกันแล้ว นี่สามคู่เลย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

มันก็เป็นงั้นแหละนะเพราะรูปร่างมันต่างกันเยอะนะ

ก็คู่นี้ความได้เปรียบเสียเปรียบอยู่ที่ว่า

การผ่านมวยน้อยกว่าประสบการณ์น้อยกว่า

ทีนี้มันต้องดูด้วยว่าเวลาเบียดเสียดสี

ดูยุบหรือไม่ยุบนะครับ

หารศึกเล็ก แต่ยังไม่เห็นอาวุธนะ

ฝ่ายแดงเอกนาทีหรือหานศึกเล็ก

หรือเพชรพญาไกรพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เออ
ตัวใหญ่เหลือเกิน แม่วันนี้ใหญ่อย่างเธอไม่เคยเจอเจอแล้วจะเป็นยังไงล่ะครับต้องติดตาม เกม เพิ่งเจอวันนี้เพิ่งเจอวันนี้ เดินคู่เลยนะครับ หานศึกเล็ก หรือว่าใหญ่อย่าง เธอ พี่เจอมาแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวดูเลย วางแข้ง ซ้าย อ่าเพิ่งเจอวันนี้วางแข้งซ้ายก่อนเลย เดี๋ยวดูว่ารุ่นน้องเตะรุ่นพี่เป็นยังไงพี่ป่าเดี๋ยวดูวันนี้ นะ มัน อยู่ที่ว่ารุ่นน้องอย่างฝ่าย
น้ำเงินนี่จะเกรงจะกลัวหรือเปล่านะครับ

ใหญ่รูปร่างน่ารักช่วงชกสวยเลย

ฮุบซ้ายเต็มหน้าสะบัดเลยครับน้ำเงิน
เกมแล้วนี่เดินขยับด้วยความมั่นใจเลยนะ หาญศึกเล็ก อืม แต่ซ้ายหนัก

เนียนเลยนะน้ำเงินเนี่ย จรวดศึก มาตั้งรับเป็นทีเด็ดหรือเปล่าวันนี้
รอตั้งรับจังหวะสองซ้ายอีกแล้ว

เจาะยางอย่างเดียวอะ อืม จะปล่อยให้เตะก็เปิดไฟให้เลยอะ
ยังยังตอนนี้ยังไม่ยังเข็มไปนิดนึง

เท้านี่ติดสปริงเท้าไม่ตายด้วยนะน้ำเงิน
แข้งขวาสาดแข้งขวาคอยเตะครับ

ติดพื้นไปแล้วท่านผู้ชมครับ

ใจร้อนหรือเปล่ารีบหรือเปล่าอ่า

ลูกนี้กรรมการมองเห็นว่ามันโดนเต็มต้องนับ

รุ่นพี่เป็นไงเจออย่างนี้แล้วเป็นปัญหาไหม

เพราะว่ายกแรกโดนเตือนไปแล้วนะครับ

พอยกสองบอกเลยครับน้ำเงินนี่เขย่งเขย่ง
รอวางแข้งซ้ายแล้วสุดท้ายก็วางด้วย

ต้องต้องรีบแล้วตอนนี้มามาเขียน

ต้องเดินให้เร็วกว่าเดิมอีกสองสเต็ปครับ
ต้องติดในอย่างเดียวแล้วอยู่ข้างนอกลำบาก
เจอศอกขวาเป๋อีกแล้ว

เรียบร้อยเลยแทงเข้าไปสามเม็ด

ยอมสารภาพเลยครับหานศึกเล็ก
เจอ เข้าไป สอง สาม ชุด เรียบร้อยเลย โดน โอ้ โห

ใหญ่กว่านี้พี่ไม่เคยเจอไงพี่ปาก เออ

แม่ซ้อมยังก็ซ้อมกระสอบเลยท่านผู้ชมดูเนี่ย

สุดท้ายแล้วทางกางเกงสีน้ำเงิน

กรุงเทพธนบุรีไปในยกที่สอง